วันที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐครับหรือว่าคุณทิมพิธา
หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เนี่ยนะฮะ
เขาก็ขึ้นรถแห่ไปเพื่อขอบคุณพี่น้องโซนภาคตะวันออก
แต่ก่อนที่เจ้าตัวจะไปถึงวันนี้เหมือนฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเลยคุณขวัญ

ฝนตก จริงชาวบ้านเอาร่มไปกล่าวว่า จริงเหรอ
ออเห็นว่าคุณพิธาจะมาช่วงบ่ายๆ เผื่อแดดร้อน อ๋อแดดแรง

สุดท้ายใช้กันฝนฮะ สุดท้ายกันฝน
ต่อให้ฝนตกก็ยังสู้คุณดูคนเยอะไหมครับ
เดี๋ยวก่อนโทษนะคะอันนี้เขาไปดูนักการเมือง
ด้อมของก้าวไกลด้อมส้มครับ
จังหวัดชนบุรีนะฮะตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาครับ
พี่น้องประชาชนมารอต้อนรับคุณ

คนนี้คุณทิมใช่ไหมคุณพิธาเนี่ย

ดูไปดูมาพอดูใกล้ไม่ใช่ครับ

นี่คือคุณธนาธานประมูลพงศ์หรือว่าคุณธนาครับ
เป็นผู้ช่วยหาเสียงชนบุรีเขตเก้าครับ

ผู้ช่วยหาเสียงแต่ว่าหน้าละไม้คล้ายกับคุณพิธา
จนได้ฉายาว่าคุณพิเทียมครับ

มีฉายาคุณพิเทียมแล้วชาวบ้านมาขอถ่ายรูป

แต่ไหนมาแล้วขอถ่ายรูปเลยก็แล้วกัน

คือโอเคถ้าเข้าไปดูใกล้อาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียว
แต่ลักษณะบุคลิกท่าทางและรูปร่าง

หน้าผมเสื้อผ้า รูปร่าง จริง
ต่างเหมือนที่คุณขวัญบอกนะ ฮะ อ้าว อ๋อ ค่ะ

เบิกเลิกก่อน คุณพิเทียมมาก่อน เหรอ

คุณพิธาตัวจริงมาแล้วขึ้นรถแห่มาเลยครับ

พิธาตัวจริงอยู่บนรถแล้วนะครับรถแห่รถกระบะ

แจกลายเซ็นครับ อุ้ยนี่ขนาดนี้แล้วเหรอคะ

กระดาษบ้างแล้วก็แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนเห็นไหม

เสร็จส่งคืนเซ็นเสร็จส่งคืน
ลูกโป่งสีส้มเนี่ยเยอะมากเลย

กำหนดการบ่ายโมง๒๐ถึงบ่าย๒

เพราะว่า สิบ เขตเนี่ยก้าวไกลกวาดมาได้
หลังจากนั้นเนี่ยอีกไม่กี่นาทีน่าจะใกล้ถึงระยองแล้ว
เพราะว่ากำหนดการต่อไปจะขยับต่อไประยองครับ

ซึ่งก่อนอันนี้เจ้าตัวก็ไปขอบคุณหลายพื้นที่แล้วนะครับ
ในกรุงเทพมหานครในจังหวัดนนทบุรี
คือไปที่ไหนแฟนคลับบรรดาด้อมก้าวไกลด้อมส้ม
ก็ไปร่วมต้อนรับให้กำลังใจขอบคุณเช่นเดียวกัน
บรรยากาศการเมืองช่วงนี้จะคึกคักแบบนี้นะฮะ

แต่บอกเลยว่าอันนี้
ใครที่เป็นเหล่าบรรดา เอฟ ซี ของคุณพิธานะคะ
หรือด้อมส้มทั้งหลายดิฉันบอกเลยอกอีแป้นจะแตก

เขาบอกว่านี่เปลี่ยนเลยนะ
ถ้าเกิดว่ารับไม่ได้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทันทีตอนนี้

เอาอย่างนี้ปิดตาแล้วฟังขวัญเล่าก็ได้
คนกรี๊ดกันอย่าอันหนึ่งมีบางส่วน

มีบางส่วนก็บอกแม่แอฟ

มีการเผยแพร่ภาพของทั้งคู่ออกมา

คุณคิดยังไงเอาแบบนี้อะดิฉันให้ให้คุณ
ผมอะกับภาพเนี่ยผมก็ไม่เท่าไหร่แต่ผมเห็นท่าทางของคุณแล้วเนี่ย

ดิฉันดูนะดิฉันก็เพ่งดูแล้วไม่รู้

อ๋อยิ้ม ก็น่ารักอะ อ่า ใช่ไหมฮะ คุณพิธากับน้องพิพิม
คุณแอฟกับน้องปีใหม่มีแต่ความสุขนะในภาพนี้
แล้วคนที่ดูรูปนี้นะคะที่ฉันเชื่อว่ายิ้มตาม
แล้วหลายคนก็ลุ้นเพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า
ในช่วงแห่งการเลือกตั้งมีข่าวคราวของทั้งคุณพิธาเอง
ทั้งคุณแม่แอฟเองออกมาว่าเอ๊ะมีหลายคนลุ้น
มีหลายคนบอกเอ๊ะจะมีอะไรกันหรือเปล่า

เขาก็เชียร์กันมีทั้งคนเชียร์แล้วก็มีทั้งคนที่แบบว่าบอกว่า
ไม่ได้นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปยุ่งเกี่ยวเรื่องความรักช่วงนี้
ไปจัดการเรื่องเลือกตั้งและการเมืองให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ค่ะบางคนบอกแม่ออฟแม่แอฟรบกวนต่อคิวด้วยนะคะ

ใช่ค่ะคุณเต้ก็อยู่ด้วยแต่คุณผู้ชมค่ะ
คือเอาจริงนะภาพเมื่อกี้นี้
มันมาจากการที่ทางด้านของคุณพิธาเนี่ยแหละนะคะ
เขาเป็นคนโพสต์แล้วมันมีข้อความขึ้นแบบนี้ว่า
แล้วก็มีการแอด แอดใครอะ
แอดแม่แอฟอะ แล้วคุณคิดดูดิพอภาพแบบนี้มันออกมา แอฟทักษะออน
เหล่าบรรดาทั้ง เอฟ ซี ของคุณแอปเองเหล่าบรรดา เอฟ ซี เหล่าบรรดาด้อมส้ม
เอาง่ายก็เข้าไปคอมเมนต์กันเต็มเลย
และอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาไปถ่ายรูปกัน
อะดิฉันบอกให้ใจเย็นๆ
ก็จัดขึ้นที่มหิดลสิทธาคารนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมคะคือเอาง่ายเขาก็พาเด็กไปดูนั่นแหละ
นี่นะคะก็ยืนรวมกันแบบนี้แหละค่ะอ่า
ล่าสุดค่ะทางด้านของแม่แอฟเนี่ย
ก็โผล่คอมเมนต์กลับหลังจากถูกแท็กแอดถึงแล้ว
เพราะแม่แอฟไปคอมเมนต์ว่าเช่นกันค่ะ
ดีที่พี่พิมกับปีใหม่ได้เจอกันด้วย
จริง ๆ ก็แค่นี้นะ ข้อความไม่มีอะไรเลยอะ
แต่คุณดูดิคนตกคุณถูกคนถูกใจหมื่นหกพันกว่าคนเลยนะ
คุณคะ แต่ว่ารูปภาพที่คุณพิธาค่ะไปโพสต์อันเนี้ย
คนถูกใจกดถูกใจหลายแสนเลยค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะ
แล้วก็มีอีกคนอีกเป็นจำนวนมากเข้าไปให้ความเห็น

ขอให้แม่แอปไปอยู่หัวแถวเลยทีเดียว

อย่างที่บอกว่ามันเคยมีสัญญาณความจิ้นของทั้งคู่ออกมานั่นแหละค่ะ
แล้วก็ปรากฏเป็นข่าวเป็นคราวออกมาจนกระทั่งมีภาพแบบนี้ปรากฏคู่กัน
ก็อย่างน้อยเป็นช่วงสีสันรอยยิ้ม
ห่วงที่การเมืองกำลังคึกคักและเข้มข้น
นะฮะ นะคะก็น่ารักดีค่ะ
หยิก ค่ะหยิกค่ะหยิกตัวเองเข้าไว้แล้วบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริง โอเค โอ้โห